เรื่องของปลิงดูดเลือดคุณผู้ชมเวลาที่เราเห็นข่าว
ก็คือจะมาเกาะตามขาแล้วก็ดูดเลือดใช่ไหม

ต้องส่งตัวมาให้ตำรวจมาให้หมอที่บ้านเรา

อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือเวลาไปกินอะไร
ต้องระวังเปิบพิษดารทั้งหลาย

เป็นหนอนไม้ไผ่แห้งค่ะ
พอกินไปแล้วก็มีอาการชักตัวเกร็งเลย

โดยเรื่องนี้เนี่ยทีมแพทย์โรงพยาบาลแม่สอดที่จังหวัดตาก
ก็ได้เล่าเหตุการณ์ช่วยชีวิตชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อตอนเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
มีหนุ่มชาวไทยภูเขาเผ่าม้งเก้าคนนะ
ส่งตัวต่อมาจากโรงพยาบาลพบพระ
มารักษาที่โรงพยาบาลแม่สอด
โดยคุณหมอก็คือนายแพทย์นฤทธิ์บุญธนพัฒน์
นายแพทย์ชำนาญการด้านระบาดวิทยา

ไปเข้าร่วมพิธีไหว้ผี
แล้วก็มีการจัดเลี้ยงอาหารกันในหมู่บ้าน
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แล้วเมนูเด็ดคือเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอเอาให้ดูค่ะ

ชาวบ้านเขามองเผินคิดว่าเป็นถังเช่าไงคุณ

แล้วก็เชื่อกันว่าถ้าเกิดกินไปแล้ว
จะเพิ่มสมรรถนะทางเพศ
ทีนี้พอหนุ่มทั้งเก้าคน
กินเจ้าหนอนไม้ไผ่แห้งตายไป
คนละตัวสองตัวสุดท้ายค่ะ
คือคลื่นไส้อาเจียนเป็นไข้หนาวสั่นชักเกร็ง
จนต้องรีบนำตัวพาส่งโรงพยาบาลนะคะ
ล่าสุดผู้ป่วยหนึ่งคนตอนนี้ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ส่วนอีกแปดคนอาการยังไม่พ้นขีดอันตรายนะคะ
สาเหตุก็เกิดมาจากการกินพิษของหนอนไม้ไผ่แห้ง

ถ้าเกิดกินในปริมาณมากอันตรายมากนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าพิษอาจจะทำให้เสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว

ใครชอบกินเมนูเปิบพิษดารทั้งหลายแหล่
ต้องสังเกตต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ
ไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดเชียงรายกันบ้าง
ทีมแพทย์โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ก็ได้ให้การรักษาเด็กชายชาวลาววัยเจ็ดขวบได้สำเร็จนะคะ
เพราะว่าไปตรวจพบว่ามีปลิงควายติดอยู่ในลำคอของเด็ก
และทีนี้ก็สอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยทราบข้อมูลค่ะบอกว่าสักประมาณเดือนก่อน
เด็กชายคนนี้เขาลงไปเล่นน้ำในคลองหลังบ้าน
ที่เมืองต้นพึ่งที่ลาวเนี่ยนะคะ
พอกลับมาถึงบ้านก็รู้สึกเจ็บบริเวณลำคอ
แล้วก็มีอาการไอไอไอไอไอออกมาเป็นเลือด
ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลที่ลาว
แต่ว่าอาจจะเครื่องมืออาจจะยังไม่พร้อม

ทางโรงพยาบาลก็เลยส่งตัวเด็กมารักษาต่อที่บ้านเรา
คือโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

แล้วเนี่ยค่ะพอทีมแพทย์ส่องกล้องไปตรวจดู
ก็เลยเจอปลิงควายตัวใหญ่ขนาดนี้

คือกำลังดูดเลือดกินเลือดจนตัวอ้วนเลยค่ะ
ช่วงสายเมื่อวานนี้
คุณหมอก็เลยผ่าตัดโดยใช้วิธีส่องกล้อง
แล้วก็คีบตัวปลิงควายออกมาจากลำคอของเด็กได้สำเร็จ
โอ้โหดูสิตัวยาวเลยนะ
พอมาดูนะความยาวแปดเซนติเมตร
แต่ตอนนี้เนี่ยน้องอาการปลอดภัยแล้วนะคะ อืมครับ